สวัสดีครับท่านฟังครับวันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่เขาปิดให้เที่ยว

ต้องการให้คนไปเที่ยวเพื่อให้เอาเงินไปใช้จ่ายในแหล่งท่องเที่ยวต่างจังหวัด
แหล่งท่องเที่ยวต่างจังหวัดจะได้เงินหมุนเวียน
ผู้ประกอบการร้านค้าคนขายของที่ระลึกร้านอาหารการกินเงินจะได้สะพัดไปที่นั่น
เพราะตอนนี้เราพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ต้องพึ่งกันเองครับ
ต้องช่วยกันเอง คนที่พอมีสถานะหน่อยก็ไปช่วย
แทนที่จะเอาเงินไปให้เขาเฉยไปซื้อข้าวซื้อของไปอุดหนุนไปพักที่โน่นที่นี่
กระแสเศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนก็พออยู่กันได้ครับ
ฉะนั้นใครที่ตัดสินใจจะไปเที่ยวหรือยังไม่ไปเที่ยวตัดสินใจครับ
ปีนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโควิด ก็เลยทำให้จังหวัดภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายมีปัญหาหน่อย
แต่ว่า ต้องเชื่อมั่น ในศักยภาพของคนที่เกี่ยวข้อง ว่าเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
คนที่ออกมาให้ความมั่นใจคนหนึ่งคนสำคัญก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุข
คุณอนุทินบอกอย่างนี้นี่ดูในจอขณะนี้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วทั้งที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่
ประชาชนสามารถไปท่องเที่ยวได้ตามปกติไม่ต้องเป็นห่วง
แต่ให้สวมหน้ากากและหลีกเลี่ยงไปในสถานที่ที่มีคนแออัด
อีกคนนึงเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรค คุณหมอโอภาส การกวินพงศ์
จังหวัดต่างที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยจากท่าขี้เหล็ก

ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงใหม่หรือเชียงราย
สามารถไปท่องเที่ยวได้เดินทางกลับมาแล้วไม่ต้องถูกกักตัว
แต่ว่าขอให้หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดอย่างที่รัฐมนตรีสาธารณสุขบอก
อันนี้คนที่เที่ยวลือกันส่งเดชว่า
ถ้าไปสองจังหวัดสามจังหวัดเหล่านี้กลับมาจะถูกกักตัว

สถานการณ์อย่างนี้ไม่ควรซ้ำเติมกัน
สถานการณ์อย่างนี้ควรจะให้กำลังใจกัน
สถานการณ์อย่างนี้ควรจะให้ความหวังกัน
คนสำคัญอีกคนหนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
คนที่กำลังจะตัดสินใจไปเชียงรายดีหรือไม่ไปดี
จะยกเลิกดีไม่ยกเลิกดี
ลองฟังเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายหน่อย
ท่านประจนปรัชกุลอยู่ในสายกับผม

ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ
ครับถ้าคนที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะวันนี้พรุ่งนี้จะมาเชียงรายเนี่ย
ท่านผู้ว่าจะให้ความมั่นใจเขายังไงฮะ
เชิญเลยครับ เชิญไปเตอร์ไปแอลไปแอลจังหวัดเชียงรายนะครับ

วันนี้เชียงรายยังสบายดีนะครับเชียงรายยังสบายดี
มาตรการหกข้อคนเชียงรายตระหนักตื่นเต้นกันมากที่จะช่วยกัน
ยังรอรับผู้ที่จะมาเยือนเชียงรายเราเตรียมพร้อมกันอยู่

เราจะไม่สบายใจมากถ้าท่านบอกว่าเชียงรายมีการแพร่ระบาดอะไรต่าง
คนเชียงรายยังไม่มีใครที่จะรับเชื้อจากการแพร่ระบาดเลยครับ

งานผลไปในทางการแพทย์คือคนที่มาจากฝั่ง ตรงข้ามมีความเสี่ยงเราควอรันทีนเราเจอเราก็รักษา นะครับ
ไม่ได้มีปรากฏว่าแพร่ในพื้นที่เหมือนข่าวที่เคยออกคลิปออกอะไรกันต่างนา
ณเวลาสิบนาฬิกาวันที่สิบเดือนสิบสองคือเดือนธันวาคมนะครับปีสองพันยี่สิบนะครับ
วันนี้ทำมาทั้งจังหวัดครับ สักครู่เนี่ยผมก็ไปไปร่วมกับหลายๆหน่วยงานซึ่งไปแต่ละพื้นที่ โอ้ครับ
เมื่อกี้ก็ทางสถานีขนส่งนะครับเขาก็ทำความสะอาดทุกคนตื่นตัวมาอยากต้อนรับนักท่องเที่ยวเชิญมาเลยครับท่านครับ
Big Cleaning หมดครับเตรียมพร้อมนะครับ ทุกคนเตรียม พร้อมอืม
รอรับอาคันตุกะผู้มาเยือนนะครับจะมีระบบ
พอส่วนกลางที่สั่งการมาซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่ และวันนี้เรา
ตัวต้อนรับอาคันตุกะผู้มาเยือนบ้านเราดูแลเขาอย่างดียิ่ง
สบายกันดี นะครับไม่มีใครที่จะตื่นตระหนกตกใจ นะครับมีแต่คนมโนไปว่าเชียงรายโอ้โห
ป้ายอย่างนั้นได้ยังไงตอนนี้เอาลงแล้ว
ท่านท่านก็คงเข้าใจผิดกันนะครับ
แต่จริงแล้วผมต้องต้องเรียนคุณสุภาพอย่างนี้ครับ

แล้วเรามาแล้วเขาเราก็กักเขา

เราก็เข้ารักษาซึ่งเมื่อวานก็ออกไปแล้ว

ทุกอย่างตามทางการแพทย์

แล้วก็ไปดูแลเขาอีกสิบสี่วัน
ให้เขาระมัดระวังตัวเองภายในสิบสี่วัน

ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยครับ ครับ

ที่ท่านผู้ว่ากับกับผู้ประกอบการ

ผมบอกแล้วมอโต้ของเชียงราย

ปีใหม่นี่มีงานดอกไม้สองงานซ้อนกัน
นะครับให้ชมความงามของ
ทำเป็น ทุกปีนะครับเชิญ ชวนมาครับมาเยี่ยมชมเชียงรายนะครับครับครับ
คน เชียงรายยังสบายดีอยู่ครับสวม แมสอันเดียวเที่ยวได้ทั้งจังหวัดครับ ครับ ครับ ครับ
สวมแมสอันเดียวเที่ยวได้ทั้งจังหวัดย้อนกลับไปการป้องกันแนวชายแดนนิดหนึ่งท่านครับ ยัง เข้มงวด มากครับ

ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนตื่นตัวแล้วหน่วยงานทุกหน่วย
เราลืมตากันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ
ไม่ให้มีการเล็ดลอดแล้วไม่มีการเล็ดลอดมาได้แม้แต่คนเดียวครับ
นะครับในช่วงที่ผ่านมาสองสามอาทิตย์หลังจากมีสถานการณ์เหล่านี้ขึ้นมา
เราระมัดระวังตัวคนเฝ้าระวังก็กลัวเหมือนกันครับ
อย่างที่ผมบอกเราก็ไม่ ยอมเหมือนกันนะที่จะมาโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการครับ
นะครับตอน นี้เราก็เจรจากับทางสภาพเมียนมา ฮะ
เขาก็ควบคุมแล้วก็เขาส่งมาตามช่องทาง
เข้าในระบบเราทั้งหมดอยู่ในการควบคุมเราทั้งหมดครับ
ครับ ตัวตัวเลขที่เรียกว่ายังมาไม่หมด
ยังตกค้างอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับท่านครับ
ล่าสุดนี่เขาแจ้งมาบอกว่ามีสี่สิบเก้าคนที่ลงชื่อ
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการเขานะครับเขาก็จะมี
ก่อนจะส่งมาเขาก็มีการตรวจเชื้อด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็
ผ่านกระบวนการถ้าใครหลบหนีเข้าเมืองก็ผ่านศาลโดนปรับ
จนอะไรก็ว่าใครมาถูกต้องส่งชื่อมา
ครับ ครับ ครับ ก็ ส่งตัวให้เราเราก็รอรับเราเข้า กระบวนการของเรา
ครับ ตอนนี้เราประสานงานกันแล้วเราก็มีใครเล็ดรอดมาได้หรอครับ
ครับเอาละครับขอฝากกำลังใจให้กับผู้ประกอบการคนเชียงราย
ผ่านท่านผู้ว่าไปด้วยใครฟังอยู่วันนี้ก็ไปกันหน่อยครับครับผม
ไปเยี่ยมเชียงรายไปเชียงใหม่ เชิญครับต้อนรับอย่างดียิ่งเลยครับ
ครับขอบคุณนะฮะท่านผู้ว่าครับ ขอบ ขอบคุณครับ สวัสดี
แต่ว่าถ้าใครไม่ไปอยู่กรุงเทพอยากชวนไปงานนี้ครับ
เป็นงานเทศกาลอาหารการกิน
ในงานนี้มีงานบูสต์ของตลาดอินทรีย์ชุมชน
อันนี้ของกรมการค้าภายในเขา
ใครที่รักกับสุขภาพสนใจสินค้าออร์แกนิค
ทั้งหลายข้าวออร์แกนิกผลไม้พืชผลไม้ออร์แกนิก
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไปงานนี้
เพราะว่าทางกรมการค้าภายในเขาจัดบูธทั้งหมดเนี่ยแปดสิบกว่าบูธครับ
ทั้งของกินของใช้ครบครันเลยเกี่ยวกับเรื่องสินค้าออร์แกนิกทั้งนั้น
แล้วเขาก็มีกิจกรรมเวิร์คชอป
เป็นเวิร์คชอปอินเทรนด์เอาใจคนรักสุขภาพเหมือนกัน
งานเขาจัดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

งานจัดขึ้นที่ฮเจ็ด ฮแปด อิมแพคเมืองทองธานี
ส่วนใครที่เคยไปงานนี้สนใจงานนี้แต่ว่าปีนี้ไปไม่ได้

เขาบอกว่าให้ไปสั่งซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ได้
โดย add friend ผ่านไลน์ไอดี
ฉะนั้นงานเขายังมีอยู่กว่าจะถึงวันที่สิบสามก็อีกหลายวัน

ไปถึงสองทุ่ม ไปเถอะครับแล้วไปถามหา
บูสต์ของกรมการค้าภายในเป็นตลาดอินทรีย์ชุมชน
นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

ครับก็น่าไปนะฮะสำหรับงานต่าง

ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะในขีดเส้นใต้เมืองไทย
คุณผู้ชมติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยได้ทุกวันเลยนะ